ที่สำคัญค่ะเราต้องทำมาหากินนะคะเขามีคำที่บอกว่าไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยนี่เรื่องจริงนะคะ
อย่างเช่นพี่เด่นชัยสายสุพรรณคนนี้คุณผู้ชมเป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ยหล่อนะคะแล้วก็เพลงดังมากมายค่ะ
มีเพลงหนึ่งพี่แจ๊กกะรีนชอบมากพี่ไม่ได้เจ้าชู้โอ้โหคือเพลงนี้เปิดมาเนี่ยมันเหมาะกับเรามาก
เพลงนี้ดังมากคุณผู้ชมแล้วพี่เด่นชัยเนี่ยวันก่อนได้เจอน้องอ้อมใจบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะ
แกก็เปิดใจเลยนะคะว่ามันเจอมรสุมชีวิตอะเนาะ
พี่เด่นชัยแกก็บอกว่าเออไอ้คันพี่จะนอนรออยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ
ต้องทำต้องใช้ต้องกินทุกวันค่ะ
ท้ายที่สุดแกก็เลยมาทำงานนี้คุณผู้ชม
พนักงานขับรถส่งของฟังไม่ผิดนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นนักร้องลูกทุ่งเคยมีชื่อเสียง
แต่ก็ไม่ได้อายนะคะที่จะมาขับรถแบบนี้

คือรับจ้างเนี่ยส่งของทั่วราชนาจักรนะคะ
คือใครที่อยากจะใช้บริการพี่นะคะก็โทรได้เลยนะคะ
ถามว่าอายไหมคนก็ถามกันมาเยอะ
เป็นนักร้องไปไหนมาไหนคนรู้จักอะไรอย่างนี้
พี่เด่นชัยบอกเลยพี่ไม่อาย

ดีใจด้วยซ้ำนะคะที่มีคนจำเราได้ค่ะ
ถ้าโมอายก็ไม่มีเงินเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะ

ไปฟังเสียงพี่เด่นชัยสายสุพรรณหน่อยค่ะ

เพราะว่าเราก็มาจากคนบ้านนอก
เราก็จัดมาแบบท้องไร่ท้องนา

งานแบบแบบกรรมกรอย่างนี้ไม่ได้

เพราะรักลูกทุ่งมีรากฐานมาจากคนลูกทุ่งอยู่แล้วนะครับ

ก็เราไม่ได้ซีเรียสนี่ก็อยู่บ้านเฉย
อยากเป็นกำลังใจให้กันทุกและกันทุกคนเลยนะครับ

จะขายของออนไลน์จะขายสินค้าอะไรเนี่ย
ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอาชีพที่สุดเจริท